มาร้องอยู่ในโลกโซเชียล
พร้อมแสดงหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอ

บอกว่าเพื่อนของเขาซึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ถูกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจ
ถีบรถจักรยานยนต์จนล้มคว่ำ
และทำให้เพื่อนของเขาเสียชีวิต
คลิปนี้ถูกเปิดเผยออกมาเพื่อจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ตอนนี้ญาติวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เสียชีวิต
ได้ไปรับศพผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลแล้ว

ตำรวจก็อยู่ระหว่างการประสานครอบครัวผู้เสียชีวิตมาให้ปากคำ
แล้วก็ประสานอาสาสมัครผู้ก่อเหตุเข้าให้ปากคำ
โดยจะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายนะครับ

จังหวะนี้เหมือนใช้ขาเตะสกัดหรือว่าถีบเข้าไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเมื่อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ถูกโพสต์แล้วก็ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ
พร้อมกับขอดูกล้องวงจรปิด
พบว่ามีรถของตำรวจนะครับตำรวจของสพสำโรงเหนือ
จอดอยู่กลางซอยมิตรอุดมจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็นำกลวยมาตั้งเรียงไว้และมีอาสาสมัครตำรวจยืนอยู่ท้ายซอย
จากนั้นนายธนกรศรีชาติหรือว่าบอสพร้อมแฟนสาว
ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอยมา
เมื่อเจอด่านตำรวจจู่นายบอสก็ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับขี่หนี
ตำรวจก็เลยวิ่งตามแล้วครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อาสาสมัครของตำรวจ
อยู่ท้ายซอยออกมายืนอยู่กลางถนนพอดี
เมื่อในบอสขี่มาถึงอาสาคนดังกล่าวก็เลยใช้เท้าเหมือนเตะสกัด
หรือว่าถีบอะไรสักอย่างไปที่รถจักรยานยนต์ของนายบอส
ทำให้รถเนี่ยล้มคว่ำถลายไปไกลกับพื้นนะครับเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราไป ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนซะ อืม ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในโซเชียลเขาเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
มาแค่ส่วนหนึ่งของถนนแต่ทีนี้ไปดูหมดเลย

ซอยท้ายซอยตลอดซอยจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
จากนั้นทีมข่าวได้สอบถามจากชาวบ้านระแวกนั้น
ทราบว่าตำรวจมักจะมาตั้งด่านตรวจในลักษณะด่านลอยอยู่เป็นประจำ
คำว่าด่านลอยสำคัญนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าอาสาสมัครคนดังกล่าวทำเกินกว่าเหตุ
ซึ่งเขาเคยถูกอาสาสมัครคนเดียวกันนี่แหละจำได้
ตรวจค้นยาเสพติดเหมือนกันเมื่อไม่เจอก็จะเดินเข้ามาลักษณะขอเรียกรับเงิน
ชาวบ้านที่ให้การหน่อยครับ ไม่น่ามาตั้งตรงนี้อะพี่น่าไปตั้งถนนใหญ่แล้วมีกลวยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ไม่สมควรเลยพี่ไม่เลยอะ ที่จริงก็น่าจะขี่รถไล่ตามเขาไม่น่าไปถีบเขาอย่างนั้นเลยพี่เขาทำ ลองขยายให้พี่หน่อยยังไง
เกินเหตุไปเหรอพี่ ถีบเลย ครับเป็นแค่อาสาพี่
ขณะที่แม่ของบอสผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับขณะนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องต้นแพทย์ระบุว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะว่าศีรษะถูกกระแทก
คุณแม่บอกว่าปกติแล้วลูกชายเป็นคนดีขยันทำงานไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่อย่างใดเลยนะครับ
ไม่ผิด เราก็ต้องคุยกัน ถ้าหากเขามาขอโทษเราจะ
ให้อภัยเขาไหม เราก็ให้อภัย เพื่อความ ความ อะไรอะน้องจะไม่ต้อง อะไรอย่างนี้ ยังไงนะคะ ก็จะให้น้องสบายใจ
คุณแม่บอกจะให้อภัยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ภูมิกับการสพสำโรงเหนือเปิดเผยครับว่า

จะตั้งด่านตรวจสิ่งผิดกฎหมายต่างในซอยดังกล่าว
เนื่องจากเป็นซอยที่มีรถผ่านจำนวนมาก
ขณะนี้อยู่ระหว่างประสานครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ประสานไปยังอาสาสมัครที่ก่อเหตุ
เข้าให้ปากคำโดยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ยืนยันครับว่าการทำหน้าที่ของอาสานั้น
จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของตำรวจ
และกรอบแห่งการปฏิบัติงานนะครับ
และเมื่อวานนี้นะครับกู้ภัยได้นำร่างของนายบอส
ออกจากโรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการ
นำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็แฟนสาวของบอสไม่ได้ตามไปด้วยนะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ถึงจะเดินทางมารับศพด้วยตัวเองอีกครั้ง
เพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการครับ